ทีนี้ค่ะย้อนกลับไปดูบรรยากาศในการประชุมรัฐสภากันหน่อย
เหนือจากการอภิปรายการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในโลกโซเชียล
มีการพูดถึงเรื่องของการแต่งตัว

ใช่ค่ะของสอสอพักอนาคตใหม่คุณช่อค่ะ
ก็คือคุณหญิงหมอพรทิพย์ได้มีการโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวในอินสตาแกรม

ใช่ค่ะก็คือทักในเรื่องของการแต่งตัวว่าเป็นการไว้ทุกข์หรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยมีการตอบคำถามในเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูชุดคุณช่อก่อนดีไหมคะ

ของการถึงแก่ศัลยกรรมของพลเอกเบรม
แต่คุณช่อเขาใส่ชุดนี้ซึ่งคุณช่อเขายืนยันว่าเป็นสีไว้ทุก

คนก็เลยมีการทักกันเหมือนกันแหละ

นางสาวพันนิกาวานิชสสอนาคตใหม่นะคะ

เพราะไว้ทุกข์คือต้องดำทั้งชุด

อาจจะไม่ตรงธรรมเนียมปฏิบัติ

ที่ใส่มาร่วมประชุมเป็นสีขาวดำ
ไม่ใช่ชุดที่ไม่สุภาพ
เข้าใจว่าการแต่งกายถูกการละเทศะเป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งจริงแล้วตัวเองกับคุณหญิงหมอพรทิพย
ก็เพิ่งเจอกันในห้องอาหารเมื่อตอนกลางวัน
ก็น่าจะเห็นอยู่ว่าชุดของคุณช่อเป็นสีขาวดำ
แต่อาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้
เพราะสีในทีวีอาจจะเพี้ยน
ขอยืนยันว่าชุดนี้เรียบร้อยเหมาะสม
กับการเข้าประชุมเลือกนายกรัฐมนตรี
สาระสำคัญของวันนี้อยู่ที่การเลือกนายกรัฐมนตรี

ไม่ใช่มาให้ความสำคัญว่าใส่ชุดสีอะไร
แต่คุณช่อก็ได้มีการพูดถึงสีผม

ว่าเออเนี่ยถ้ามาดูเรื่องชุดของเขา
แล้วก็แหมด้วยความเคารพนะฮะคุณหญิงหมอ
ว่าเอ๊ะแล้วคุณหญิงหมอพรทิพย์ล่ะ
สีผมสีมันก็ฉูดฉาดอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าณเวลานี้เรื่องการแต่งกายแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ
คือหนึ่งเพื่อไว้ทุกข์ประธานองค์คมนตรี
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
วาระนี้ไม่ใช่การแต่งกายทั่วไป
ส่วนแรกการไม่ใส่สีเหลืองมันบอกนัยยะ
ส่วนที่สองที่มีการกำหนดให้ไว้ทุกข์
แล้วก็ไม่ไว้ทุกข์หรือว่าแต่งแปลกหน่อยก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ดังนั้นการแต่งกายเช่นนี้เท่ากับการสื่อเจตนา
หรือเหมือนว่าคุณจะบอกอะไรกับสังคมหรือไม่
ต้องคิดเองแต่หมอไม่ได้ว่าอะไร
อีกเรื่องคือกระบวนการที่เอาคนเข้ามาถล่มในโซเชียล
คนที่เล่นเฟซบุ๊กแล้วถล่มด้านลบ
จริงหมอมองว่าเขาคือคนไม่กล้า
และเพราะบ่มนิสัยก้าวร้าวซึ่งหมอเฉยและไม่ตอบโต้อยู่แล้ว
ส่วนกรณีสีผม มันเป็นเรื่องคนละส่วนกันกับแนวทางการแต่งกายไว้ทุกข์
เพราะเรื่องแต่งกายเป็นเรื่องที่เขาบังคับมากที่สุดอยู่แล้ว
เรื่องสีผมเป็นคนละเรื่องกัน
ใครจะว่าอะไรคุณหญิงหมอบอกว่าไม่สนใจ

ซึ่งเรากำลังมองสิ่งกำลังคิดอยู่ภายในมากกว่า
ส่วนที่คุณช่อชี้แจงว่าชุดที่ใส่เป็นขาวดำแต่เข้าใจผิดเพราะสีในทีวีอาจจะเพี้ยน

หมอไม่ได้มีเจตนาจะไปนั่งทะเลาะกับใคร
เราแค่กำลังชี้ให้ดูเพราะไม่ได้ไปโพสต์รูปเดียว
คือในรูปจะเห็นว่าผู้ชายก็ผูกเน็กไท
ซึ่งเราก็นั่งดูแล้วคิดว่าอืมเนอะ
อย่างนี้นะคะคุณหญิงหมอให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์นะคะ

แล้วในการประชุมสภาครั้งต่อไปคุณหญิงหมอจะย้อมผมไหม

คุณหญิงหมอตอบว่าถ้าหมอแคร์นะ
หมอย้อมกลับไปนานแล้วค่ะ อืม

และคนอย่างหมอเป็นคนที่ตั้งใจรักษาธรรมะรักษาแผ่นดิน
ดังนั้นมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะเป็นการรบกวน
หรือมีเจตนาไปทำลายสถาบัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก็มีความเห็นว่าเราก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องก็เท่านั้น
คือจุดเริ่มต้นมันก็เริ่มมาจาก

โดยการถ่ายรูปผู้ที่เข้าร่วมประชุม
รัฐสภาแล้วก็พูดถึงเรื่อง
การแต่งชุดสีไว้ทุกข์อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ทีนี้คนก็เลยโอ้โหโพสต์ต่อหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
อันนี้ล่าสุดได้ข่าวว่าโพสต์นี้ของ